ตามกันต่อสำหรับคดีโหดนะคะที่เป็นการฆ่าหันศพแปดท่อนทิ้งในป่าที่จังหวัดระยอง
ทำงานได้เร็วมากจับกลุ่มคนร้ายที่เป็นแก๊งฆ่าหันศพนี้ได้ครบหมดทุกคนแล้ว
แล้วก็เป็นชาวเกาหลีใต้สัญชาติเดียวกันกับผู้ตายด้วยนะคะ
ตำรวจกองปราบรามร่วมกับตำรวจสืบสวนเมืองจันทบุรี
นำตัวนายคิมชางหุ่นวัยสามสิบสองปีชาวเกาหลีใต้
ผู้ก่อเหตุฆ่าหันศพนายเทรมยองหุ่นเพื่อนร่วมชาติ
หั่นศพเป็นแปดท่อนใส่ถุงดำไปทิ้งในป่าสงวนหนองสนม
ในตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
ก็จับนายคิมได้ที่บริเวณก่อนถึงจุดผ่านแดนไทยกัมพูชาบ้านผักกา

นายคิมเนี่ยกำลังจะหนีออกนอกประเทศไปจับได้เมื่อเย็นเมื่อวานนี้เอง
นอกจากนายคิมแล้วยังจับนายเคผู้ติดต่อเช่ารถเก๋ง
ให้นายคิมเนี่ยนำศพไปทิ้งแล้วก็พาหลบหนีไปที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรีด้วย
นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งคนค่ะนายคิมฮอนจุนวัยสามสิบสองปี
เป็นโปรแกรมเมอร์ชาวเกาหลีใต้นะคะ
เขาบอกว่าคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในทีมที่ร่วมกันฆ่าหันศพ
คนนี้มามอบตัวกับตำรวจ โดยติดต่อผ่านสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทยค่ะ
พลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สอบปากคำคิมฮอนจุนที่ว่าเป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยนะคะ
แล้วก็เข้าไปตรวจสอบบ้านทาวน์โฮมในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลเนินพระจุดก่อเหตุฆ่าหันศพ
ลักษณะเป็นทาวน์โฮมสี่ชั้นบ้านเนี่ยปิดล็อกกุญแจ
ซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปเก็บหลักฐานหมดแล้วค่ะ
อืมทีนี้เราเอาคำให้การของในคิมทั้งหมดทั้งมวลมา
แล้วทำเป็นกราฟิกให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วกัน
จากการสอบสวนในคิมในคิมเนี่ยเป็นโปรแกรมเมอร์ให้การบอกว่า
ขณะนั่งทำงานอยู่ชั้นสามได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
ก็เลยรีบลงไปที่ชั้นสองเพื่อจะไปดู
เห็นในหุ่นเพื่อนร่วมแก๊งไล่กลับขึ้นไป
ไปสักประมาณยี่สิบนาทีเสียงเงียบไป
เอกใจครับลงไปดูอีกครั้งหนึ่ง
เห็นว่าในคิมได้ลงมือฆ่านายชเวย์ไปแล้ว
จนเสียชีวิตนะครับทีนี้ทางด้านของนายคิมขู่ว่า
หุ่นเนี่ยขู่บอกว่าถ้าไม่ช่วยจะฆ่าด้วย

เข้าไปในห้องน้ำรอให้เลือดไหลหมดตัวก่อน
จากนั้นนำศพไปไว้ที่อีกห้องหนึ่ง
พร้อมกับเปิดแอร์ให้เย็นเพื่อต้องการจะฟีศพเอาไว้
ทำให้ศพเย็นแล้วก็สักสามวัน
สุดท้ายลงมือชำแหละศพเป็นแปดท่อนใส่ถุงดำ
จากนั้นนะฮะในหุยเองก็อาบน้ำล้างตัว
ส่วนตัวเองก็กลับขึ้นไปที่ชั้นสามนะครับ

สั่งให้ช่วยขนกระเป๋าเดินทางไปที่รถเก๋ง
ก่อนนำชิ้นส่วนศพสามถุงนำไปทิ้งกลางป่า
ห่างจากบ้านหลังที่เกิดเหตุที่เขาหั่นศพเนี่ยสักสิบกิโลได้
และอ้างว่านำชิ้นส่วนหัวไปทิ้งทะเล
แต่ว่าจำไม่ได้ว่าจุดที่ทิ้งตรงไหนและเป็นจุดเดียวกันหรือเปล่า
กับที่พบกระเป๋าเดินทางสองใบซึ่งคาดว่าน่าจะอยู่ที่หาดตากวนนะครับ
สำหรับชิ้นส่วนศพทั้งแปดชิ้นพบแล้วหกในป่า
ก็คือมีลำตัวมีแขนซ้ายมีต้นแขนถึงมือ
แล้วก็มีขาท่อนบนขวารวมทั้งข้างซ้ายด้วยแล้วก็เป็นท่อนล่างนะฮะ
แล้วก็หัวเข่าไปถึงเท้าทั้งสองข้างก็เจอแล้ว
ส่วนชิ้นที่ยังไม่พบก็คือศีรษะนะฮะแล้วก็แขนขวา
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีการนำไปทิ้งที่ทะเล
ซึ่งพลตำรวจเอกชัยวัดเกรดวรชัยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกนะคะว่าในส่วนศีรษะของผู้ตายเนี่ย ก็มีการให้การบอกว่า
เขาแยกใส่เป้ไว้ก่อนไปโยนทิ้งทะเล
ส่วนอาวุธที่ใช้ก่อเหตุเขาบอกเขาใช้ทั้งมีดแล้วก็เลื่อยค่ะ
โดยพบเลื่อยอันหนึ่งในบ้านแต่ว่าเลื่อยไม่ออก
นายคิมก็เลยสั่งให้นายเคไปหาซื้อเลือดไฟฟ้าและอุปกรณ์ทั้งหมดมาให้
เคคือคนที่ไปติดต่อหารถมาให้พาหนีนะคะ
ทีนี้มาดูกลุ่มผู้ก่อเหตุกลุ่มนี้หน่อย
เขาติดแบล็คลิสต์เข้าเมืองไทยนะคะทุกคนเลย
แต่ว่าลักลอบเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติในวันที่ สิบสอง มกราคม
เช่าบ้านหลังนี้วันที่สิบห้ามกราคม
ลงมือก่อเหตุวันที่สิบหกมกราคมค่ะ
ซึ่งชนวนเหตุของการฆ่าหันศพครั้งนี้ก็คือ
ผู้ตายเทรียมยองหุ่นเนี่ยเป็นในทุนเกี่ยวกับธุรกิจพนันออนไลน์
ส่วนคนที่มามอบตัวคือโปรแกรมเมอร์นายคิมที่ถูกขู่บอกว่า

นายคิมโปรแกรมเมอร์คนนี้ตำรวจกันเอาไว้เป็นพยานแล้ว
ซึ่งเขาทำหน้าที่เป็นบัญชีค่ะ
สำหรับมูลเหตุจูงใจในการฆ่าก็คือ
ความขัดแย้งกันเรื่องเงินนั่นแหละในการทำธุรกิจพนันออนไลน์
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ตำรวจภูทรจังหวัดระยอง
จะร่วมกันแถลงผลจับกลุ่มต่อไปด้วยนะคะ